เกิดขึ้นที่ซอยแพร่กษาสองจังหวัดสมุทรประการนะคะ
สี่รุมหนึ่งค่ะตะลุมบอลกันตุ๊บตับตุ๊บตับเลย

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมผู้ชายเสื้อดำแขนยาวนะคะ
ถูกวัยรุ่นสักประมาณ สี่ถึงห้า คนนะคะ
รุมเละแบบนี้ค่ะทั้งเตะทั้งต่อยหมวกกันน็อกก็มานะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในซอยแพร่กษาสองจังหวัดสมุทรปราการ
ทีนี้พอคลิปนี้ปรากฏออกมาในโลกออนไลน์เนี่ยนะ
เราก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าเกิดจากอะไร
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยคือเขาบอกว่าเขามีการนัดเจรจา
คุยกันไกลเกลี่ยกันแต่มันไม่ลงตัวก็เลยกลายเป็นคลิปนี้
แต่เราในฐานะสื่อมวลชนอยากให้ความจริงปรากฏค่ะ
ลงพื้นที่ไปเลยนะคะไปจุดเกิดเหตุก็คือบริเวณอู่ซ่อมรถ
ในซอยแพร่กษาสองจังหวัดสมุทรปราการ
เป็นจุดที่น้องผู้ชายอายุ ยี่สิบหก คนเนี่ยถูกกลุ่มวัยรุ่นกระทืบ
เนี่ยคุณผู้ชมแต่ตอนที่เราไปเนี่ยนะคะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินลงพื้นที่ไปแบบนี้
ไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ไปสอบถามพูดคุย
ไปเนี่ยไม่เจอคนที่ถูกรุมกระทืบนะ
ไปเจอยาดเสื้อแดงเสื้อฟ้าแบบนี้
ญาติของคนที่ถูกรุมกระทืบเนี่ยเปิดเผยกับคุณภูริพัฒน์บอกว่า
ขณะที่หลานของตัวเองเนี่ยล้างรถกันอยู่หน้าบ้าน
จู่ก็มีกลุ่มวัยรุ่นจากซอยแพร่กษาสี่
ขับมอเตอร์ไซค์กันมาหลายคันเลยค่ะ
แล้วมารุมกระทืบหลานชายของตัวเอง
อ้างว่าหลานชายเนี่ยไปตบหัวน้องของกลุ่มคู่อริ
ก็คือกลุ่มที่เขามารุมกระทืบเนี่ยนะคะ

เขาก็บอกว่าไม่ได้ไปทำนะหลังจากนั้นก็เลยกลายเป็นคลิปที่เราได้เห็นเมื่อสักครู่
โดยกลุ่มวัยรุ่นลากหลานชายตัวเองมาจากฝั่งตรงข้าม
แล้วก็รุมกระทืบทุบตีใช้หมวกกันน็อกทุบตีด้วย
ทีนี้เนี่ยจังหวะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมเห็นคนแก่นะ
เดินจากมุมซ้ายมือของจอเข้าไปพยายามห้ามก็คือพ่อของคนที่รุมกระทืบเนี่ยนะ

กางเกงเสื้อฟ้าเนี่ยนะกำลังเข้าไปห้ามปลาม
ญาติบอกว่าแม้แต่คนแก่ยังโดนลูกหลงด้วยเลย
ฟังเสียงญาติของคนที่โดนรุมกระทืบถูกรุมกระทืบกันหน่อยค่ะ
ฟ้องบอกว่าเนี่ยหลานเราไปตบหัวเขา
แล้วเขามาถึงไม่ได้ถามอะไรเลย
ตีเนี่ยจมอยู่ตรงเนี้ย
มีมีดเล่มหนึ่งแต่ใช้ตอนแรกใช้ใช้มือใช้เท้าก็ทืบแล้วพ่อเขา ตีด้วยอะ ตีเขาหน้า กันน็อกตี ตีเขาหน้า

นี่เป็นเสียงญาติของคนบา

ก็เลยเดินทางไปที่ซอยแพร่กษาสี่
เพื่อไปตามหากลุ่มวัยรุ่นคู่กรณีที่ก่อเหตุมารุมทำร้าย
ชายอายุ ยี่สิบหก ปี ได้รับข้อมูลอีกฝั่งจากทางวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
บอกว่าหลังจากที่พวกเขา ยกพวกไปรุมกระทืบ
ก็คือช่วงกลางวันแสกถูกไหมคะ
หลังจากนั้นสักประมาณห้าทุ่ม
กลุ่มวัยรุ่นที่โดนทำร้ายก็ยกพวกกลับมาที่บ้านของคู่กรณี
นับสิบคนมาพร้อมกับอาวุธครบมือเลยค่ะ
ทั้งมีดทั้งปืนคือกะว่าจะมาเอาคืนเนี่ยนะคะ
บุกไปที่บ้านพักของนางสาวกาญจนามิตรสันเทีย
เพื่อไปควานหาไปตามหากลุ่มวัยรุ่น
ที่มาทำร้ายผู้ชายอายุยี่สิบหกปีค่ะ
ก็คือจุดเกิดเหตุเนี่ยแพร่กษาสองซอยแพร่กษาสอง
หลังจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นจากซอยแพร่กษาสองค่ะ
ยกพวกไปหาคนที่ทำร้ายร่างกายหนุ่มอายุ ยี่สิบหก ปีที่ซอยแพร่กษาสี่
สุดท้ายแล้วไปบ้านของนางสาวกาญจนาคือคุณกาญจนาเอง
ตอนที่คุณภูริพัฒนบุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปเนี่ยนะ
โชว์ร่องรอยบาดแผลที่ถูกบริเวณ
ที่ถูกทำร้ายบริเวณหัวเข่าแล้วก็หน้าผากให้ทีมข่าวดู
เป็นรอยฟกช้ำเพราะว่าคู่กรณีเนี่ย
ถีบประตูเข้าไปในบ้านเพื่อไปตามหาสามีของตัวเอง
เพราะคิดว่าเป็นคนพาพวกไปรุมกระทืบ
หนุ่มอายุยี่สิบหกปีที่ซอยแพร่กษาสอง
ฟังเสียงคุณกาญจนาค่ะ แล้วเขายืนอยู่เนี่ยประมาณสิบกว่าคน หนูกลัวหนูเลยวิ่งเข้าไปในห้อง
แล้วเขาเข้าใจว่าคิดว่าเป็นคนที่เขาตามหา เขาก็เลยวิ่งเข้าไปแล้วก็ถีบประตูเข้าไปแล้วหนูอะกำลังอยู่หน้าประตูกำลังล็อกอยู่ คือถีบเข้าไปก็โดน ครับ
มีอาวุธค่ะแล้วเขาก็ พูดว่า
ถ้าเกิดว่าเจอตัวยิงทิ้งได้เลย
ตอนนั้นกลัวไหมอยู่กับลูกสองคน กลัวค่ะ

ขู่ถึงขั้นกับยิงทิ้งเลยนะโอ้โหน่ากลัวจริง

ทีนี้คุณกาญจนาบอกต่อบอกว่า
คือตัวเขาเองเนี่ยไม่รู้จริงนะคะว่าแฟนนุ่มของตัวเองเนี่ย
ไปมีเรื่องมีราวกับคู่กรณีจริงหรือไม่อย่างไร

แต่หลังจากที่เกิดเรื่องแล้วเธอตัดสินใจค่ะ
บอกแฟนตัวเองบอกว่าให้ออกจากพื้นที่ไปก่อน
เพราะก็ไม่รู้ว่าคู่กรณีจะย้อนกลับมาทำร้ายร่างกาย
หรือจะมาเอาชีวิตกันหรือไม่อย่างไร
นางสาวกัญจนาตอนนี้เดินทางไปแจ้งความกับตำรวจ
สพเมืองสมุทรปลาการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ในข้อหาคือบุกรุกเคหสถานในยามวิการ
กับกลุ่มคู่กรณีดังกล่าว
แต่เอาล่ะตอนนี้ข้อมูลทั้งสองชุดมันไม่ตรงกัน
รอตำรวจไปหาหลักฐานเพิ่มเติม
เพื่อที่จะดำเนินคดีกับทั้งสองฝ่ายต่อไปนะคะ